ส่วนเรื่องนี้มันเจ็บจี๊ดเข้าไปถึงกลางใจเลยค่ะ

มิจฉาชีพมันโทรมาบอกอ้างตัวเป็นสพเชียงใหม่
คุณเนี่ยมีปัญหานะคุณมีคดีเรื่องของร่วมกันฟอกเงิน
คุณต้องโอนเงินเจ็ดพันมาเพื่อให้ปปงตรวจสอบ

พอปลายสายหลงเชื่อโอนเงินไปปุ๊บ

นึกว่าจะมีเสียง ตอบมาว่าไง รู้ไหมคะตอบมายังไง

มิจฉาชีพแล้วตัดสายคุณ
โถเจ็บใจตรงคำตอบนี่แหละ

นี่ผมเป็นมิตรครับ มิจฉาชีพครับ เออ ผู้ใช้ TikTok คนหนึ่งเขาโพสต์คลิปวิดีโอเลยเป็นการพูดคุยกับ
ปลายสายที่เป็นมิจฉาชีพแล้วเขาอัดเสียงเอาไว้
มิจฉาชีพโทรมาอ้างตัวเป็นตำรวจสพเมืองเชียงใหม่

เนี่ยคุณมีประเด็นเรื่องของร่วมกันฟอกเงิน

เพื่อเอาไปตรวจสอบโดยปปงเป็นนู่นเป็นนี่
สุดท้ายพอเขารู้ตัวว่าเขาโดนหลอกเขาโอนไปแล้วนะ
เขาโทรกลับไปอีกทีนึงบอกเอ้ยเงินเจ็ดพันอะไรยังไง

ผมเป็นมิตรครับมิจฉาชีพแล้วตัดสายไปเลย

เรื่องนี้เนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกภูวนาศดวงดี
ผู้อำกับสพเมืองเชียงใหม่บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
กลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยมันอ้างตัวเป็นสพเมืองเชียงใหม่
มาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่แล้วทั้งปีเลย
สร้างเรื่องให้สพเชียงใหม่เยอะเหลือเกิน

ตำรวจถือเป็นผู้เสียหายเหมือนกันเพราะว่าถูกแอบอ้างนะคะ

ก็ไปตามสืบสวนตามสอบตามเส้นทางเบอร์โทรศัพท์ต่าง
จับได้เหมือนกันแต่จับได้แค่คนรับจ้างเปิดบัญชีค่ะ
เพราะตัวมิจฉาชีพตัวจริงเนี่ยเขาอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
เขาใช้ประเทศเพื่อนบ้านประฐานแล้วก็โทรมาก่อเหตุแบบนี้

เลยต้องมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเฟซบุ๊กสภ.เมืองเชียงใหม่นะคะ

ตำรวจจะไม่มีการติดต่อกับผู้ต้องหาหรือผู้ที่ถูกดำเนินคดี
เพื่อให้โอนเงินหรือดำเนินคดีผ่านทางโทรศัพท์แน่นอน
จะมีก็แต่ติดต่อให้มารับทราบข้อกล่าวหาหรือพูดคุยที่สถานีตำรวจเท่านั้นนะคุณผู้ชม

เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมีการปรับรูปแบบหลอกลวงด้วยนะคะ

มีการร้องขอหมายจับจากศาลจังหวัดเชียงใหม่

ขอให้รู้ไว้ว่ามันคือเอกสารปลอม
เพราะสพเมืองเชียงใหม่
ไม่มีการขอหมายจับแบบนี้
และไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยนะคะ

หรือไม่ก็บอกว่าเดี๋ยวโทรกลับแล้วคุณโทรหาสพเชียงใหม่เลย

อย่าไปเชื่อมุกเดิมของคนพวกนี้เนาะ